ในการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งนี้นะคะไม่มีการแข่งขันฟุตซอลค่ะ
แต่ว่าหลังจากจบซีเกมนะคะนักกีฬาฟุตซอลของไทย
ซึ่งก็เป็นการเตรียมความพร้อมก่อนไปแข่งขันศึกชิงแชมป์เอเชีย
ซึ่งเรื่องนี้นะคะนายกรวีปริศนานันทคุณค่ะ
เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
พร้อมด้วยนายณถนนดันัยพิริยะนะคะ
ครั้งนี้มีสี่ชาติเข้าร่วมนะคะ มีไทยที่เป็นเจ้าภาพ แล้วก็ตุรกีแชมป์เก่า นอกจากนี้ก็มีเวียดนาม กัวเตมาลา แล้วก็โอมาน
การแข่งขันครั้งนี้เป็นครั้งที่ แปด แล้วด้วยนะคะ ซึ่งครั้งนี้จะแข่งขันกันระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบห้า ธันวาคมนี้ ที่ศูนย์การค้า Terminal ยี่สิบเอ็ด นะคะ จังหวัดนครราชสีมา โดยจะแข่งขันแบบพบกันหมด ทีมไหนที่มีคะแนนมากที่สุดก็คว้าแชมป์ไปครองค่ะ ซึ่งกัปตันทีมฟุตซอลไทยก็ออกมาเปิดเผยนะคะ

รวมทีมฝึกซ้อมกันมาได้สองสัปดาห์แล้วนะคะ
ก็มีส่วนผสมของทั้งผู้เล่นหน้าใหม่และหน้าเก่า
หมายก็คือจะต้องการป้องกันแชมป์ไว้ให้ได้

ก่อนที่จะไปแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย
ช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ถึง สิบ มีนาคมปีหน้านี้ค่ะ มีความความตั้งใจที่ดี ที่จะเตรียมทีมเล่นในรายการ Thailand Fight ในครั้งนี้ เพื่อจะ เอาข้อผิดพลาด หรือว่าข้อข้อดีของเรา เพื่อไปใช้ในเอเชียในปีหน้าที่เราจะไม่คัดเลือก
จะไปฟุตซอลโลกครับ โปรแกรมการแข่งขัน สาม นัดของทีมชาติไทยนะคะ
เริ่มจากวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมเวลาบ่ายสามโมงสิบห้านาทีนะคะ

ต่อมาสิบสามธันวาคมเวลาบ่ายสามโมงสิบห้านาที

และนัดสุดท้ายวันที่สิบห้าธันวาคมนะคะ
เวลาบ่ายสามโมงตรงเจอกับเวียดนามค่ะ
รายการนี้ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสด
ทุกคู่ที่ไทยลงแข่งขันนะคะ

ส่วนช้างศึกชุดใหญ่นะคะ
ก็ยังมีโปรแกรมที่จะลงแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียนะคะ
เกมนัดต่อไปจะเจอกับอินโดนีเซียนะคะ
ก็เล่นวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมปีหน้า สองพัน
เกมนี้ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดให้ได้ชมกันเช่นเคยค่ะ
และอีกหนึ่งอย่างนะคะที่อยากจะเชิญชวนแฟนๆฟุตบอลชาวไทยนะคะ
มาร่วมส่งกำลังใจให้กับทีมชาติไทยค่ะ
ด้วยการเขียนข้อความให้กำลังใจถึงนักฟุตบอลทีมชาติไทย

ณลานน้ำผู้หน้าศูนย์การค้าสยามเซ็นเตอร์
ตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมถึงเจ็ดธันวาคมนี้นะคะ
ซึ่งทุกข้อความจากแฟนๆจะถูกพิมพ์ลงบนปลอกแขนกัปตันทีมชาติไทย
และกัปตันทีมชาติไทยจะสวมใส่ในแมตช์แรกของปี สองพัน
เพราะว่าทุกกำลังใจเป็นพลังให้นักเตะทุกคนต่อสู้ค่ะ